ไปดูเคสนี้กันหน่อยนะคะเพื่อนรักหักกันที่เล่าค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยประถมครับ
แล้วก็นั่งตั้งวงดื่มเหล้ากัน เหล้าเข้าปากทีไร
พูดไม่เข้าหูทุกทีอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
อ่าเล่าเข้าป่าแล้วคุยกันดีดีไม่ได้เหรอ
สุดท้ายทะเลาะกันแล้วเอามีดแทงกันตายแล้วก็หนีอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครสวรรค์หนีไปจนถึงอายุทยา
แล้วถูกตำรวจจับได้โอ้โหไล่ล่ากันข้ามจังหวัดเลยค่ะ

อายุทยาและชุดสืบสวนสพพยุหะคีรี
สกัดจับในอาร์ตบำรุงเมืองวัยสี่สิบปีนะคะ
หลังจากที่ไปแทงเพื่อนตายแล้วก็ขับรถ
กระบะฟอร์ดสี่ประตูสีขาวหนีมาทางถนนสายเอเชีย
คือการจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการประสานจากตำรวจสพพยุหะคีรี
ให้ตำรวจทางหลวงช่วยสกัดจับรถคันนี้เอาไว้
จนไปเจอรถคันนี้จอดอยู่ริมถนนสายเอเชียหลักกิโลเมตรที่สิบที่อำเภอบางปะอินนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยปิดล้อมแล้วก็ควบคุมตัวในอาร์ตไว้
ตรวจค้นในรถไม่เจออาวุธที่ใช้ก่อเหตุ
แต่ว่าตรงประตูรถเนี่ยมีคราบเลือดอยู่
เบาะหลังขวาก็มีคราบเลือดแห้งกรังอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนี่นี่เห็นไหมคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่มนะคะ
คือมันเกิดที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ที่หมู่บ้านในพื้นที่อำเภอพยุหะคีรี
ร้านนี้เลยนะคะทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้าน
ก็เจอชาวบ้านกำลังจัดงานศพของนายสุริยะผู้ตายอยู่ที่วัดหนองหมูค่ะ
คือบรรยากาศเนี่ยแน่นอนโศกเศร้าเพราะมันคือการเสียชีวิตแบบกระทันหันนะคะ
โดยเฉพาะลูกสาวคนโตที่อยู่กับผู้ตายมาโดยตลอดเพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันเนี่ย
น้องร้องไห้แทบเป็นลมอะค่ะ
ญาติก็เล่าบอกว่านายสุริยะคนตายมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
อาศัยอยู่กับพ่อแม่แล้วก็ลูกสาวคนโต

ทางกันไปแล้วลูกชายอีกสองคนภรรยาเอาไปเลี้ยงที่กรุงเทพค่ะ
คนก่อเหตุอย่างที่บอกเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยประถม
ที่ผ่านมาสนิทกันและรักกันดีมากไม่เคยเห็นทะเลาะกันเลยนะคะ
เลยไม่รู้ว่าแทงกันจากอะไรแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
เย็นเมื่อวานช่างที่อู่ซ่อมรถเขาก็ตั้งวงดื่มเหล้า
จนกระทั่งหกโมงเย็นนายสุริยะคนตายมานั่งร่วมวงด้วย
ตามมาด้วยในอาร์ตซึ่งบรรยากาศก็แฮปปี้กันดีอะค่ะ
เหล่าปกติดื่มไปคุยไปจนผ่านไปสักสองชั่วโมง
เป็นจังหวะที่ช่างซ่อมรถเขาเดินไปหลังบ้าน
ได้ยินเสียงเออะโวยวายเหมือนคนทะเลาะกัน
พอเดินกลับมาดูเห็นสองคนนี้ลุกไปแทงกันหน้าอู่แล้ว
ซึ่งนายสุริยะเนี่ยโดนแทงเข้าใต้ราวนมขวาบาดเจ็บสาหัส
ทุกคนก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็คือเสียชีวิตนะคะ
สอบปากคำในอาร์ตผู้ต้องหาเขาก็รับสารภาพว่าทะเลาะกัน
แล้วเพื่อนถือเหล็กจะมาตีเขาเขาเลยแทงสวนไป
แต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงตายพอก่อเหตุไปแล้วก็ตกใจ
ก็เลยขับรถหนีมาเรื่อยหนีตั้งแต่นครสวรรค์ไปจนถึงอายุทยา
แล้วไม่รู้จะไปไหนต่อแล้วก็เลยจอดรถข้างทางจนโดนตำรวจจับเนี่ยแหละค่ะ
เบื้องต้นผู้กำกับการสพพยุหะคีรีก็บอกว่า
ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนผู้ต้องหาเองก็สารภาพแล้วด้วย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างสอบถามรายละเอียดนะคะว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร